ว้าวพี่หมีตัวโตต้นคริสต์มัสแสนสวยโอ้โหบรรยากาศ
เนี่ยมันช่างรื่นรมแล้วก็มีความสุขจริงค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้ากันแล้ว
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่น่าจะทำ
หลายคนนั้นเตรียมพร้อมที่จะรับกับความสุขในวันคริสต์มัสพรุ่งนี้ค่ะ
แต่ว่าต้องเตรียมพร้อมเรื่องของสภาพอากาศด้วยเหมือนกัน
ต้องบอกว่าประเทศไทยตอนบนนะคะ
จะมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาว
ส่วนกลางวันนั้นจะแดดจัดท้องฟ้าโปร่ง
อาจจะทำให้อุณหภูมิบริเวณช่วงของกลางวัน
เนี่ยนะคะแล้วก็บริเวณตอนกลางของประเทศร้อนมากหน่อย
ตรวจสอบกันหน่อยค่ะจากแผนที่อากาศภาพไทย
เทียมกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยตอนกลางตอนบนนะคะ
เห็นเลยว่าท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆปกคลุมนะคะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเรื่องของอากาศร้อน
ผสมกับอากาศแห้งในช่วงหน้าหนาวนี้ด้วย
แต่ว่ารักษณะอากาศที่สำคัญก็มาจากหลายส่วนนะคะ
ก็คือมีลมตะวันตกค่ะที่ปกคลุมทางเทือกเขา
ฮิมาลัยจะมาแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ก็ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั้นอากาศเย็นได้ด้วย
ประกอบกับว่ามวลอากาศเย็นจากจีนนั้นแผ่ลงมาปกคลุมทั้งประเทศไทยตอนบนนะคะ

ขณะที่ภาคใต้เองค่ะมีลมตะวันออกปกคลุมบริเวณอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้อยู่ทำให้เกิดมีฝนตกลงมาบ้างบางพื้นที่
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคลื่นก็ไม่สูงมากนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
เดินเรือได้สบายท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจ
เอาเป็นว่าเตือนเตือนกันทั้งภูมิภาคกันหน่อยละกันนะคะ
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ
โดยที่จะมีอุณหภูมิประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ว่ายอดดอยยอดภูนั้นอุณหภูมิหลักเดียวนะคะต่ำสุดคือสามองศาเซลเซียสค่ะ
บริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะคะคือเกษตรหลวงอ่างขางก็จะมีอุณหภูมิต่ำสุดสี่องศา
ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะก็อากาศจะร้อนในช่วงกลางวันตอนเช้าจะมีหมอกหน่อย
ถ้าภาคตะวันออกจะมีฝนตกมากที่สุดก็คือที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้นนะคะ มีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะแถบนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่ง
หรือว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ไม่มีรายงานฝนตกนะคะแล้วก็ยังคงมีหมอกบางในตอนเช้าแล้วก็มีเมฆเป็นบางส่วน
อากาศก็สบายในตอนเช้านะคะแต่ว่ากลางวันก็ระวังเรื่องของแดดด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่นะคะ
ในช่วงเย็นของข่าวเย็นไทยรัฐค่ะและวันนี้นะคะที่ฉันลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ